คุณผู้ชมครับวิทยาลัยการจัดการของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
เขาออกมาเปิดเผยว่าเรื่องของธุรกิจร้านค้าออนไลน์แบบที่ไม่มีหน้าร้าน
ตอนนี้แนวโน้มเนี่ยเปิดตัวค่อนข้างมากนะครับ
แล้วก็มีคนสนใจมาทำธุรกิจนี้มากขึ้น

เขาบอกว่าสูตรสำเร็จก็คือว่าการสร้างจุดต่างของร้านครับ
วันนี้คุณจิรภาสุริสุขของเราจะพาคุณผู้ชมไปดูร้านค้าออนไลน์นะครับ
ที่เขามีการเลือกเสิร์ฟอาหารเป็นแบบออร์แกนิคผ่านทางการเสิร์ฟแบบปิ่นโต
ซึ่งตอนนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับ
มียอดขาย หนึ่งร้อย เสิร์ฟต่อวันติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
ผลไม้หลากหลายชนิดนำมาปั่นรวมกัน
เป็นน้ำผักผลไม้พร้อมดื่มแบบไม่แยกกาก
เสิร์ฟพร้อมลาบปลาแซลมอนที่คลุกเคล้าด้วยผักและเครื่องปรุงรสจากวัตถุดิบแบบออร์แกนิก
ที่คัดสรรมาจากฟาร์มเกษตรอินทรีย์ทั่วประเทศ
ร้านอาหารออนไลน์ที่ไม่มีหน้าร้าน
หลังจากที่นำอาหารใส่บินโตทั้งหมดแล้วนะคะ
ปิ่นโตเหล่านี้ค่ะก็จะนำมาใส่ในกระเป๋ากักเก็บความร้อนแบบนี้ค่ะ
และทางร้านเลือกใช้วิธีในการจัดส่งด้วยจักรยานและนักปั่นแบบนี้ค่ะ
เพราะมองว่าจะช่วยลดการเพิ่มมลพิษในอากาศได้อีกทางค่ะ

เกิดจากไอเดียของร้านที่ต้องการคัดสรรวัตถุดิบปลอดสารพิษมาปรุงอาหารเพื่อคนรักสุขภาพ
ในวิถีชีวิตที่เร่งรีบของคนเมืองแบบนี้
กำหนดราคาเริ่มต้นชุดละ สองร้อย บาท
โดยจำหน่ายในวันทำงานเฉพาะพื้นที่กรุงเทพ
ซึ่งสร้างรายได้ให้กับพวกเขาถึง สี่แสน บาทต่อเดือนเลยค่ะ
อาหารที่มันสะอาดในท้องตลาดก็หายาก
พอเราลงลึกไปเรื่องวัตถุดิบ
เราจะค้นพบว่าข้าวเนี่ย ก็เคมีเยอะ

ตอนนี้มันมีกระแสว่าอะงั้นคุณปลูกผักกินเองสิอะไรเง
คุณปลูกผักกินเองเอามาทำอาหาร
แต่ว่าอย่างเราเนี่ยเราเป็นผู้หญิงทำงานทั้งวัน
ไม่มีเวลาปลูกผักไม่มีเวลาทำอาหารเอง
เราก็เลยหาคนมาทำให้เรา

โดยอาจารย์สาขาการตลาดวิทยาลัยจัดการ
มหาวิทยาลัยมหิดลให้ข้อมูลว่า

มีส่วนแบ่งตลาดราวร้อยละสิบหรือ เจ็ดพัน ล้านบาท
ผู้ประกอบการที่สร้างจุดต่างในตลาด
และเพิ่มไอเดียที่หาไม่ได้ตามร้านอาหารทั่วไป
ถือว่าเป็นจุดแข็งที่สร้างรายได้ให้กับทางร้านได้ไม่น้อยเลยค่ะ
ร้านอาหารที่อยู่ในออนไลน์เนี่ยจะสังเกตว่าจะมีเอกลักษณ์

จะเน้นความแตกต่างจากร้านที่เขาเห็นตามสตรีทฟู้ดทั่วไป

แล้วราคาต่อต่อครั้งเนี่ยเรียกว่าต่อมื้อเนี่ยไม่ถูกนะคะ ราคา

แล้วก็คนเขามีความรู้สึกว่าเวลาเราสั่งอาหาร

วิจัยจากวิทยาลัยจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลพบว่า
สาเหตุที่ผู้บริโภคเริ่มหันมาสั่งอาหารออนไลน์มากขึ้น
เป็นเพราะช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง
หาซื้อได้อย่างสะดวกและอยากลองใช้บริการดูค่ะ
โดยอาหารคาวในรูปแบบของเซตเมนู
ได้รับความนิยมมากสุดถึงร้อยละหก
ตามด้วยอาหารหวานของว่าง
ส่วนความถี่ในการสั่งซื้อนั้นอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือน
ค่าอาหารเฉลี่ยต่อครั้งมีตั้งแต่ สามร้อย บาทขึ้นไป

และสิ่งที่จะช่วยเรียกลูกค้าได้นั้นก็คือ
รูปภาพของอาหารที่จะต้องดูน่ารับประทานสมจริง
มีรีวิวจากคนที่เคยสั่งซื้อ
และวิดีโอคลิปการทำอาหารที่ดูน่าสนใจค่ะ
ส่วนสิ่งที่ผู้บริโภคคาดหวังนั้นคือ
คุณภาพของสินค้ารสชาติและบรรจุภัณฑ์
ที่ต้องมีการพัฒนาและหาโอกาสในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
เพราะธุรกิจนี้โตไวและอาจซุดตัวได้ไวเช่นกันค่ะ
หากผู้ประกอบการไม่ปรับตัวตามเทรนด์และกระแสที่เกิดขึ้น จีรภา สุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน